สรุปวันนี้คุณบุ๋มปนัดดาออกมาแฉเรื่องโมเดลลิ่งหื่น
ที่หลอกเด็กมาทำอนาจารย์
ซึ่งมีคนได้รับผลกระทบเขาบอกตอนนี้ร้อยคน

คุณบุ๋มก็ได้ออกมาโพสต์ทันทีว่าแม้ว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัว
เพราะเชื่อแน่ว่ามันมีของกลางรูปต่างที่แอบซ่อนอยู่เนี่ย
จะเอาไปทำลาย ก็จะกลับไปทำลายแต่ศาลก็ให้ประกันตัวออกนะครับ อืม
บอกตามตรงว่าเครียดตั้งแต่สารต้องใส่ชื่อบุ๋มในใบฟ้องแล้วค่ะ
การจะจับคนร้ายเข้าคุกสักคนวงเล็บทั้งที่เขาทำร้ายเด็กผู้หญิงเป็นร้อยคน
มากกว่ายี่สิบปีมันต้องเหนื่อยต้องเครียดต้องเข้มแข็งมากขนาดไหน
แต่เพื่ออนาคตของเด็กนะฮะของคนเด็กคนอื่นเราถอยไม่ได้แล้วค่ะ
จากนี้จะรอดูว่ามีผู้ใหญ่คนไหนเข้ามาช่วยบ้างไหมอยู่ในกลุ่มรายนั้นด้วยหรือเปล่า
บอกเลยว่างานนี้ไม่จบที่คนเดียวแน่ต่อมาเจ้าตัวเขาได้โพสต์ก็
ชื่อย่อนอหนู

พิธีกรคนสวยใคร ชื่อย่อนอหนู

เดี๋ยวต้องถามแล้ว พิธีกรนอนหนูระวังนะจ๊ะ
ฉันรู้ว่ามีใครแอบช่วยมันอยู่ ซึ่งเป็นหนึ่งในขบวนการให้เขาเลี้ยงดู นั่นไง
อดีตเคยเลี้ยงดูคุณหรือยังไงก็ตาม แต่อะไรชั่วก็คือชั่ว เออ
ดีก็คือดีหนูต้องแยกแยะนะลูกปนัดดาบอกอย่างนี้
ไปฟังเสียงนางสักนิด หนุ่มน่ะน่ะ อะมามามา
เดี๋ยวเธอต้องอ่านข่าวนะ คลิปได้รูปมาประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
แล้วก็แบบพยายามดูว่าเออมันเป็นจริงยังไงอะไรยังไง
แล้วก็เจอแบบโหเยอะมากกับเรื่องราวต่างๆ
แล้วก็เราก็นึกว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงสามารถทำชั่วได้แบบ
ยี่สิบปีอะ โดยที่ไม่มีใครฟ้องร้องหรือเอาเขาเข้าคุกเลยเหรอ?
ทำไมพ่อแม่เด็กไม่รู้จริงๆหรอ เด็กไม่กล้าเล่าเหรอ?
หรืออะไรอย่างเงี้ย บุ๋มก็กำลังคิดนะว่าถ้าเกิดพูดไป
เดี๋ยวคนก็จะหาว่าเห็นไหมว่าพ่อแม่เด็กผลักดันลูกอยากให้ประกวดหรืออะไรก็ตาม
จริงๆอย่าไปโทษอย่างนั้นค่ะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานว่า
คนที่มีความฝันอยากจะเป็นดารา อยากจะเป็นนางแบบ อยากจะเป็น
มันไม่ผิดนะ เรามีสิ่งที่รัก เรามีสิ่งที่ชอบ เรามีสิ่งที่อยากจะเป็นได้นะ
ดังนั้น

อันนี้ก็เสิร์ชดูก็มีแต่ผู้หญิงอะนอนหนูอะ

ใช่เราก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่อเล่น